ตอนนี้ไต้ฝุ่นนิดากำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ทางตอนใต้ของจีน
ท่ามกลางการเฝ้าระวังความเสียหาย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้พัดเข้าฮ่องกง
จนกลายเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ส่งผลกระทบต่อทั้งภาคเศรษฐกิจไปจนถึงเที่ยวบินหลายร้อยเที่ยว
ที่ต้องถูกยกเลิกหรือว่าล่าช้าออกไปครับ
ทหารจากกองทัพประชาชนจีนกว่า เก้าร้อย นาย
ลงพื้นที่ในเมืองเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีน
เพื่อรับมือกับไต้ฝุ่นนิดาเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย
เฝ้าระวังน้ำท่วมไปจนถึงการเก็บกวาดซากความเสียหาย
ที่อาจเกิดขึ้นจากไต้ฝุ่นลูกนี้นะครับ

โดยมีการประกาศระงับการเดินรถประจำทาง

ประกาศระงับการบริการชั่วคราว
ส่วนสนามบินอนาชาติในสันเจิ้นก็ประกาศปิดให้บริการไปแล้ว
ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันจันทร์จนกระทั่งเมื่อเที่ยงที่ผ่านมา
กระทบกับเที่ยวบินกว่า สามร้อย เที่ยวบิน

ไต้ฝุ่นนิดาได้สร้างความเสียหายให้กับฮ่องกง
โดยทำให้เกิดลมแรงและฝนตกหนัก
วัดปริมาณน้ำฝนได้กว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตร
ต้นไม้หลายต้นหักโค้นทับรถยนต์เสียหาย
โรงเรียนและบริษัทห้างร้านต้องประกาศปิดทำการ
จากนี้ก็ยังกระทบไปยังเที่ยวบินอีกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เที่ยวบิน

ขณะที่อีกกว่า สองร้อยเก้าสิบ เที่ยวบินก็ต้องล่าช้าออกไป

หรือว่าเสียชีวิตครับ